เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ป่ารูปหัวใจหัวใจของป่าในพื้นที่ป่าเต็งรังจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้เขียวขจีรับปีกระต่ายกันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสื่อรักจากธรรมชาติเพื่อให้คนไทยแล้วก็คนทั่วโลกได้รักธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะ
เป็นสื่อรักจากจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพมุมสูงของป่ารูปหัวใจในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เบ่งบานเขียวขจีสดใสต้อนรับปีกระต่าย พร้อมกับอากาศเย็นกำลังดีนะคะ
ผืนป่าธรรมชาติส่งมอบหัวใจนี้เพื่อเป็นสื่อให้มนุษย์ทุกคนรักธรรมชาติบ้าง
ถือว่าเป็นการโชว์พื้นที่รูปหัวใจ หรือว่าป่ารูปหัวใจเด่นสง่าอยู่ในพื้นป่าเต็งรังแบบนี้ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลเมงรายอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่ามองจากมุมอวกาศหรือว่าจากท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะ
เป็นภาพที่แบบเหมือนมีแหว่งเว้าอยู่บริเวณตรงกลางจนเหมือนเป็นรูปหัวใจเลยทีเดียว
ขณะเดียวกันจุดตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับวัดดอยม่อนป่ายาง
หรือว่าวัดสันติธรรมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เป็นเหมือนหัวใจที่อยู่ใกล้สองธรรม
คือธรรมะและก็ธรรมชาตินะคะ ภาพที่เห็นนี้เป็นพื้นที่ป่าในบริเวณพื้นที่ของหมู่บ้านสันติธรรม
เป็นพื้นที่หัวใจสีเขียว เปรียบเสมือนหัวใจของชุมชนที่ตั้งโดดเด่นอยู่ใจกลางหมู่บ้าน
สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งฟอกอากาศชั้นดีเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ลำไยค่ะ
ในพื้นที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างดีตลอดทั้งปี
ทำให้เชียงรายติดท็อปอันดับต้นๆของประเทศ
ที่หลายคนก็อยากไปเที่ยวไปสัมผัสอากาศเย็น
และที่สำคัญมีสื่อรักแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนร่วมรัก
แล้วก็อนุรักษ์ผืนป่าไปด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ